คุณแม่ค่ะตอนนี้ก็คือแบบท้องขยายขึ้นแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าเริ่มดิ้นบ่อยขึ้น
ดิ้นค่ะใช่ก็ดิ้นแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็หกเดือนกว่าแล้ว
ก็เป็นเวลาที่แบบว่ารวดเร็วมาก
ขนาดเรายังรู้สึกว่าแบบทุกเวลาเนี่ยผ่านไปเร็วมาก
แล้วก็อีกประมาณสามเดือนก็จะคลอดแล้วนะคะ
ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ
ทุกคอมเมนต์เลยที่ส่งกำลังใจมาให้ต้าก็เป็นบทบาทใหม่มาก
ตอนนี้คือศึกษายังไงบ้างคะเตรียมตัวการเตรียมพร้อมต่างๆที่ต้า
ก็ศึกษาค่อนข้างเยอะมาก
นอกจากอ่านเองแล้วนะคะ
ก็ใครมีเพื่อนที่มีลูกหรืออะไรอย่างนี้ค่ะก็จะคุยแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนเก็บข้อมูลกัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ตอนนี้ตื่นเต้นแค่ไหน
ตื่นเต้นนะคะแต่ว่าเป็นอะไรที่แบบ
คือไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะรู้สึกขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ความรู้สึกหลายอย่างในตัวเรามันก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน
ขนาดนี้แค่เพิ่งจะตั้งท้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ฮอร์โมนอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยสวิงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มันก็ยังมี สภาพปกติ
อยู่นะคะ มันก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่าอ๋อแต่ไม่ได้
ไม่เคยไปสวิงใส่สามี
คุยค่ะเขาชอบคุยค่ะเพราะอย่างตอนนี้เขารู้ว่าแบบลูกเนี่ยจะจำเสียงได้แล้ว
เอาคะแนนก่อนเลยใช่ ทุกคืนเลยทุกคืนเลยค่ะ แล้วเขาจะมีเครื่องเอ่อฟังเสียงหัวใจเล็ก ๆ ของเขาเขาก็จะฟังทุกคืน
จริงบางครอบครัวเขาจะมีการแบบเปิดเพลงให้ลูกฟังอะไรก็ของเรามีอะไรยังไงบ้าง
มีค่ะก็เป็นอย่างนั้นนะคะเป็นโมสาทเป็นอะไรอย่างนั้นนะคะ
เปิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาบอกว่าเพลงเนี่ยช่วยให้สมองพัฒนาการเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ ค่ะ อย่างตัวพี่ เขาเห่อขนาดไหน

ใช่ คือแต่ว่าตอนนี้เราถือเคล็ดนะคะก็คือว่าเราไม่เตรียม ของเตรียมอะไรของอะไรเต็มบ้านเลย ไม่เตรียมก่อน
เราจะไปรอซื้อของจริงตอนนี้ค่ะ

ตอนนี้เลยไม่ได้ซื้ออะไรเลย

เนี่ยไปปลายมกราอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เลยยังไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรเป็นยังไงงานเป็นยังไงไม่ทราบเลย อาจจะ
ว่าหลอกถามเรา ทุกคนหลอกถามอยากรู้หมด
แล้วก็พยายามเดา อะไรอย่างนี้ค่ะเดาจากหน้าตาเดาจากรูปร่างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใครรู้ใช่ยังไม่มีใครรู้

คุณหมอต้องรู้ค่ะ

คุณหมอบอกว่าเด็กได้มาตรฐานนะคะหมายถึงว่าไซส์ได้มาตรฐาน
แล้วก็อวัยวะต่างก็พัฒนาตามเกณฑ์ทุกอย่างเลย
ซีเรียสเรื่องท้องเล็กแล้วใช่ไหมคะ ไม่
จริงกังวลเพราะเราไม่รู้เราก็ดูในละครเนอะ
ว่าท้องเล่นเป็นคนท้องมันจะใหญ่อะแล้วทำไมของจริงแล้วทำไมมันเล็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถามคุณหมอคุณหมอบอกว่าปกติเลย
เพราะเราเป็นคนแบบกล้ามเนื้อท้องแข็งแรง
แต่ละอย่างคุณหมอพูดก็จะดีใจ
กล้ามเนื้อท้องเราแข็งแรงมาก

ก็จะมีคำพูดน่ารักจากคุณหมอ
แต่จริงแล้วคุณหมอบอกว่าไซส์ไม่สำคัญเลย

แค่อันตราซาวน์แล้วเห็นเด็กได้ไซส์มาตรฐานขนาดมาตรฐาน
จริงคุณหมอบอกใส่ส้นสูงได้นะแต่ว่าอย่ายืนเยอะ
แล้วก็เวลาใส่ส้นสูงให้เดินระวังเพราะว่าเดี๋ยวล้มอะไรอย่างนี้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
แทบจะริต้าแทบจะใช้ชีวิตปกติ
ติเลยใช่ค่ะ ขึ้นจริง ๆ ไม่อยากจะบอกว่า พี่ริต้าน้ำหนักขึ้นกี่โล
โลแล้วที่ต้องขึ้นมา ตกใจเหมือนกัน ใช่เวลาไปชั่งน้ำหนักก็ยังตกใจทุกครั้งเลยแต่ไม่ตกใจใช่ไหมครับ
ว่าแบบเอ๊ะนี่มาจากการกินของเราหรือเปล่า
มาจากเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่

ก็คุณตำรวจก็ช่วยเต็มที่นะคะ

อย่างวันนี้ก็ยังได้มีคุยบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่ามีมีเบาะแสอะไรยังไงบ้างไหมคะพี่ริต้า ก็มี
มีคุณตำรวจเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของคุณตำรวจก่อนดีกว่าค่ะ
แต่ตัวเราก็โอเคขึ้นหลังเข้าไปวันนั้นเนอะ
ก็โอเคขึ้นแต่ว่าจริงมันก็ไม่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่โอเคอยู่แล้วที่
ริต้าพูด อืมริต้าก็พยายามไม่ดูมากนะตอนนี้นะคะ
แต่ว่ามันเรียกได้ว่ามันไม่โอเคเลยในการเหตุการณ์นี้

คือลิต้าพยายามไม่เข้าไปนะตอนนี้
แต่ก็เห็นว่ามีบางเพจได้ลบไปแล้ว
อย่างเพื่อนๆหรือว่าทางทีมคุณกรยังมีแบบ

เราพยายามเอาความสบายใจก่อน
ใช่ แล้วมีเว็บไหนติดต่อเข้ามาขอเคลียร์อะไรกับเราไหมคะ ไม่มีเลยค่ะแล้วก็

ต้อง ขอบคุณ มาก เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ต้า ค่ะ